คดีอาจจะไม่ได้ปิดง่ายเพราะว่าต้องตอบคำถาม
เรื่องที่คุณไทยเอกพันธ์ได้ไปเปิดประเด็นใหม่นะคะ
เรื่องสภาพศพของคุณแตงโม
ที่คุณไทยได้ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไปพบแล้วก็ได้เห็นเป็นคนแรกด้วยนะคะ
คุณไทยบอกว่าผิดปกติค่ะ
ฟันหักแล้วก็ตาซ้ายตาขวาช้ำบวมไม่เหมือนกัน
คุณหญิงพรทิพย์ก็ยืนยันบอกการที่ตาสองข้างไม่เท่ากัน
อันนี้ถือว่าผิดปกติค่ะ
ที่ไทยพลิกหน้าน้องแล้วให้เขาถ่ายรูปเนี่ย
มีตาข้างหนึ่งน่าจะเป็นข้างซ้าย ที่ถลนออกมาครับ
ข้างขวาปิดบวมช้ำช้ำเลือดช้ำหนองนะ
ช้ำแบบช้ำเลยไม่ไม่ไม่ปูดออกมา

ถ้าเกิดความดันโดยที่ไม่โดนอะไรตีหรือไม่โดนอะไรของแข็งกระแทกใบหน้า
ตาสองข้างก็จะเท่ากันก็จะปูดออกมาเท่ากันทั้งสองข้าง
แล้วอีกอย่างหนึ่งฟันฟันของน้องปากก็ อ้าขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
ใช้เห็นฟันหักด้วย อืมผมเห็นฟันหักเลยนะฮะฟันเนี่ยหลอเลยหัก
เนี่ยค่ะ ขอบคุณภาพ จาก รายการดราม่าวันนี้ด้วย นะคะลึกลับอะบอกว่า น่าจะ
แล้วก็สัมภาษณ์คุณไทยเอกพันธ์ซึ่งเป็นคนแรกที่เห็นศพของคุณแตงโม
พี่ไทยบอกว่าตอนนั้นตอนที่พลิกหน้าของคุณแตงโมเพื่อถ่ายรูป
พบว่าตาสองข้างไม่เท่ากัน

ปกติแล้วถ้าไม่ถูกตีหรือโดนของแข็งกระแทกใบหน้าตาสองข้าง

คือถ้าปูดก็จะเท่ากันทั้งสองข้างแต่นี่มันไม่เหมือนกัน

หากบิ่นออกแต่ไม่ได้หลอหรือว่าหลุดออกทั้งซี่นะคะ

เพราะคิดว่าถ้านิติวิทยาศาสตร์ผ่าพิสูจน์น่าจะรู้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่เห็นออกมาพูดในประเด็นอะไรตรงนี้
คุณไทยก็เลยบอกว่าขอพูดบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
ในเรื่องนี้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันเนี่ยเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีค่ะ
ถึงสภาพศพของคุณแตงโม
กรณีที่ร่างจมน้ำแล้วตาทั้งสองข้างไม่เหมือนกันแตกต่างกันแบบนี้

คุณหมอบอกว่าหมอนิติเวศที่ตรวจศพ
จะมีคำตอบผลเอ็กซาเรย์พวกนี้ว่าเป็นยังไง
แต่ว่าจากประสบการณ์ของคุณหมอในการชนสูตร
ยืนยันว่าการที่ตาสองข้างไม่เท่ากันอันนี้ถือว่าผิดปกติ
ถือว่าผิดปกติอันนี้มีนัยยะเลยนะคะ
อาจจะมีส่วนใดของศีรษะได้รับบาดเจ็บ
ส่วนแผลที่ขาเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเป็นบาดแผลจากอะไร
ก็ทำได้นะคะ คุณหมอบอกว่าสามารถตัดเนื้อเยื่อหรือกระดูก
ที่ไปตรวจสอบเนี่ยเอาไปดูหาโลหะที่ติดชิ้นเนื้อหรือกระดูกได้
และถ้าหากใช้เครื่องเอ็กซาเรย์แบบต่างประเทศไปสแกนดู
ก็จะได้คำตอบเร็วขึ้นว่าบาดแผลเกิดจากถูกโลหะของฟิน
หรือใบพัดเรือจริงหรือเปล่าคือแสดงว่ามันมีวิธีการที่ทำได้
แผลมันจะไม่มันจะไม่เป็นแบบนี้อย่างแผลของคุณตังโม
คือหลายหมอออกมาพูดเหมือนกับคุณหญิงหมอแล้วครับ
มันจะรุ่งริ่งใบพัดเนี่ยเป็นเกลียวเจอแผลเดียว

สิ่งที่คุณท็อปเขาพูดมันเป็นเหมือนกับที่ตาเขาเห็น
เรื่องนี้สำคัญคุณหมอนิติเวศจะตอบได้
ฟันหักตาไม่เท่ากันเพราะอะไร
มันมันเป็นสิ่งที่ต้องตอบได้
แต่ต้องเป็นคุณหมอที่ดูศพค่ะ อืม
แล้วการที่คนเราอันนี้เป็นความรู้นะคะคุณหมอ
ตาข้างหนึ่งมันถลนออกมากับตาข้างหนึ่งมันปิดอย่างนี้
มันผิดปกติไหมคะของคนจมน้ำ
อย่าบอกว่าของคนจมน้ำผิดปกติ ผิดปก
เป็นจุดที่ที่ต้องดูหน่อยว่ามันมีอะไรค่ะ

เพราะว่าประเด็นบาดแผลที่ใบหน้าของคุณแตงโม
ยังไม่มีการถูกพูดถึงเลย
คุณไทยถึงได้บอกว่ายังไม่มีการออกมาพูดถึงตรงนี้
เขาก็เลยให้ข้อมูลอันนี้เป็นประเด็นใหม่ที่หลายคนติดตามเลยนะคะ
คุณหญิงพรทิพย์บอกว่ากรณีศพของคุณแตงโม
มีลักษณะลิ้นจุกปากอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบด้วย
ว่าเกิดจากอะไรนะคะมาจากที่เน่าขาดอากาศ
หรือว่ามาจากการชักซึ่งก็ต้องไปดูองค์ประกอบอื่น

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าบาดแผลที่ศีรษะคุณตังโม
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต
เรื่องนี้พลตำรวจตรีสุพิชัยลิ้มศิววงศ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ บอกว่าส่วนตัวไม่ได้เป็นผู้ตรวจหรือชันสูตรศพของคุณแตงโม แต่แพทย์ผู้ผ่าพิสูจน์รายงานว่าพบบาดแผลตามร่างกายของคุณแตงโมหลายจุด แต่แผลใหญ่ที่สุด
โคนขาอ่อนด้านในข้างขวาสำหรับบาดแผลที่ศีรษะนั้น
ท่านบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้ค่ะ
ก็จะต้องเชิญแพทย์ผู้ผ่าชนสูตรมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ

ส่วนผลตรวจเนื้อเยื่อศพของคุณตังโม
ที่มีการส่งไปตรวจพิสูจน์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
และโรงพยาบาลจุลาลงกรเพื่อตรวจคู่ขนานกันไป
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการส่งกลับมาแต่อย่างใดนะคะ
นี่แหละค่ะผลนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ต้องบอกว่า
จับตาดูกันนะคะเพราะตำรวจเองก็รอผลตรงนี้
เพื่อที่จะปิดคดีด้วยนะคะ
ก็ทำมาซะทีเดียวเลยนะฮะ
อย่างที่คุณหมอพรทิพย์กับพี่ไทยเขาตั้งข้อสังเกตด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปทำหลายทีนะครับ